โดยบอกว่าทั้งชีวิตไม่เคยไปจังหวัดภูเก็ตเลย
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ
ผู้ต้องหาในคดีนี้ก็คือนายสริทจันทองค่ะ

พยายามข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาที่จังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ

ก็เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อที่จะขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ตัวเองนั้นตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
โดยก่อนหน้านี้ค่ะนายสริทก็พยายามร้องขอความเป็นธรรม
หน่วยงานต่างมากว่าหนึ่งปีแล้ว
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าร้องเรียนกับสื่อในเครือไทยรัฐ
เพื่อที่จะให้เป็นสื่อกลางในการประสานกับหน่วยงานภาครัฐ

เพราะว่าทั้งชีวิตไม่เคยเดินทางไปภูเก็ตเลย

เข้าจับกลุ่มที่บ้านพักในจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ

โดยบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยตำรวจเดินมาแล้วก็ถามว่า

พอตอบว่าใช่เท่านั้นแหละโดนรวบตัวเลย
ตัวเองก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น

ทะเบียนกไก่บใบไม้ สองศูนย์เจ็ดแปด นนทบุรี

ทีนี้การขายครั้งนี้เป็นการเซ็นแบบโอนลอยให้กับผู้ซื้อ
ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วกับการโอนลอย

ชื่อทะเบียนชื่อเจ้าของยังเป็นชื่อเดิมของเราอยู่

แบบนี้ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาตามมาเนี่ยที่ตามมาจับ
เพราะว่าตามมาจากรถคันนี้นี่แหละ
ทีนี้เนื่องจากเขาบอกว่ามีคนนำรถยนต์คันนี้เนี่ย

ไปก่อเหตุที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต

วันเกิดเหตุเนี่ยยืนยันได้ว่าตัวเองเนี่ย

แล้วก็รับซ่อมรถยนต์อยู่ในจังหวัดนนทบุรี

เรื่องนี้พันตรวจเอกดุษฎีก็บอกนะคะว่า

ที่ผู้ที่ถูกกล่าวหานำมามอบให้
พร้อมกับตรวจสอบไปยังสำนักงานขนส่ง
จังหวัดนนทบุรีแล้วก็นราธิวาสด้วย

รวมถึงรถยนต์คันนี้ก็มีการเปลี่ยนทะเบียน
จากจังหวัดนนทบุรีไปเป็นของนราธิวาสแล้ว
ก็ต้องไล่ย้อนหลังตามกลับไปว่าผ่านมือใครมาแล้วบ้าง ค่ะ อ่านเจอ ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ร้านทำผมคือตัวแม่นะครับ แล้วก็เข้าไปร้องกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐท่านมนตรีไปพบข้อความนี้มีภาพถ่ายท่านก็
ถ่ายรูปมาแล้วก็ สั่งมาในไลน์ของกลุ่มผู้บริหารนะครับให้ดำเนินการ ในการซื้อขายรถยนต์เนี่ย กฎหมายกำหนดแล้วนะครับว่าจะต้องทำการซื้อขายแบบจะต้อง เป็นลายลักษณ์อักษร
ต้องมีการโอนทะเบียนกันถูกไหมครับ
และเขาไม่รู้จักกับเจ้าของใหม่เลย
แล้วเจ้าของใหม่โยงไปหาคนร้ายอีก
มันซึ่งเป็นหลายทอดเหลือเกินนะครับ
เราต้องทำการตรวจสอบในการต่อภาษีรถยนต์เหมือนกัน
ผมดูแล้วในการต่อภาษีเนี่ย
ปีจากมีการซื้อขายมีการโอนทะเบียน
ก็มีการทำที่นราธิวาสไปคืนป้ายแล้วด้วยที่นราธิวาสนะครับ
ก็เป็นทะเบียนรถขึ้นมาใหม่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูอีกว่า
ที่เหตุเกิดขึ้นจริงมันเป็นยังไง

ก็จะมีการประสานไปยังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกระทู้จังหวัดภูเก็ตด้วย
เพื่อที่จะตรวจสอบสำนวนคดีนะคะว่าเกิดจากความผิดพลาดหรือเปล่า
เพราะคดีนี้ก็ยังอยู่ในชั้นของอายการ
ซึ่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมยืนยันแล้วค่ะว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน